I ใส่มัสตาร์ดเยอะอย่างนี้เลยเหรอ?

พอครึ่งหนึ่งแล้วกล้องตัดเข้าโฆษณานะครับ
เป็นครั้งแรกเลยที่ทำอาหารเองแล้วก็ยังไม่กล้ากินเองเลย
ปี้อะ